สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ นี่
อยู่เพราะว่าอยู่ได้อีกนานเพราะว่าตุนไว้เยอะมากเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนก่อนตอนเดือนพฤศจิกา แน่ใจมาก ตุนแบบสุด แน่ใจนะ เพราะว่าดีไม่ดีอาจจะถ้าไป

เพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่ใช่ตุ๊กตายางนี้อยู่แฟบฟุบไปอย่างนี้ได้ไง

ก็แถลงนะครับ

แต่ล่าสุดรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีข่าวว่า
สาวไทยนะครับที่ไปทำงาน
เป็นผีน้อยที่เกาหลีใต้เนี่ยติดแล้วนะฮะ

ไม่ได้กลับอยู่ที่นู่นอยู่ที่นู่นนะฮะ

นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับ

ถึงกรณีของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า

ว่ากระทรวงสาธารณสุขตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่ราย
ทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อของไทยนะครับ

เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งรายนะครับ

เป็นชายชาวอิตาลีนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เดินทางมาจากประเทศอิตาลีวันที่หนึ่งมีนาคม
แล้วก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่สองมีนาคมด้วยอาการไข้ไอ
ก่อนถูกส่งตัวรักษาต่อนะฮะที่โรงพยาบาลชนบุรี
ส่วนรายที่สองนะครับเป็นชายไทยอายุสี่สิบสองปีครับ
มีประวัติเดินทางมาจากประเทศอิตาลี
เดินทางเข้าประเทศไทยวันที่สองมีนาคม
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

เมื่อวันที่สามมีนาคมด้วยการไอไข้เจ็บคอ
ทั้งสองรายนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะฮะ คือรายที่สองนี่เป็นหญิงไทย
หรือชายไทยลองลองเช็คให้อีกทีได้ไหมฮะ รู้สึกจะเป็นหญิงไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมในนี้เขียนเป็นชายนะยังงงอยู่นะฮะ ขณะที่รายที่สามนะฮะเป็นชายชาวจีนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นหญิง เป็นหญิง
เป็นนักศึกษาเดินทางมาจากประเทศอีราน
เพื่อต่อเครื่องบินเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม
โดยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตรวจพบไข้ไอมีน้ำมูกระหว่างการต่อเครื่องนะครับ
จึงส่งรักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูล
และรายที่สี่เป็นชายชาวไทยครับอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาครับเดินทางกลับมาจากประเทศอิราณ
เข้าประเทศไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่สองมีนาคมด้วยการไข้แล้วก็มีน้ำมูกครับ
ด้านผีน้อยนะฮะจำนวนนึงเดินทางกลับภูมิลำเนา
โดยไม่ได้ทำตามที่รัฐบาลนั้นประกาศเอาไว้
ว่าควรจะต้องกักดูโรคอย่างน้อยสิบสี่วัน
แต่กลับออกมาใช้ชีวิตตามปกติครับ
ออกไปทานอาหารข้างนอกบ้านหรือครอบครัวนะฮะ
โดยชาวโซเชียลจำนวนมากนั้นมีข้อสงสัยครับว่า
กรณีที่ผีน้อยไม่ทำตามระบบกักตัวสิบสี่วัน
สามารถเอาผิดตามกฎหมายได้หรือไม่นะครับ
ล่าสุดนะฮะทนายรัชพลศิริสาคร

จนกว่าจะรับการตรวจทางการแพทย์ว่า
พ้นระยะติดของโรคหรือสิ้นสุดเหตุอันสงสัย
และผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง

ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ
สำหรับร้านอาหารหรือว่าธุรกิจที่รับผลกระทบจากผีน้อย
ทางร้านเองสามารถเรียกค่าเสียหายได้
ถือว่าเป็นการจงใจทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเสียหาย

หากพบที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง

สามารถโทรแจ้งสายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่ง
เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำปรึกษาทุกกรณีนะฮะ
ทางด้านนายวัชลินน้อยพุทธนะฮะอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านเวียงหลวงหมูกระทะ
ซึ่งแน่นอนฮะคือร้านเขาเนี่ยเปิดขายหมูกระทะอยู่ดี
ปรากฏว่าผีน้อยกลับมาแล้วก็ไปกินร้านของเขา

อยู่ดีเนี่ยมีข่าวออกมาแล้วมีคนมาบอกเขาก็ตกใจ
ล่าสุดนะฮะมีการนำพนักงานในร้านเนี่ยทำความสะอาดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากมีลูกค้าเนี่ยเป็นหญิงพร้อมกับครอบครัวนั้นได้โพสต์ภาพ
และข้อความลงในโซเชียลว่ากลับมาจากประเทศเกาหลีใต้
ซึ่งเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไปทานหมูกระทะที่ร้านของเขา
จึงทำให้หลายคนนั้นกังวลใจนะฮะตอนนี้เขาปิดร้านก่อนหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาดนะครับ
เนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับทั่วโลกก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย
ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบหก ราย
แล้วก็ผู้ที่หายแล้วเนี่ย ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ
ก็ยังมีคนหายถ้าสมมุติเราดูแล้วคนหายเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะณวันนี้นะฮะ
คือแต่ละมันก็ดูว่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
บางคนก็บอกว่าคนไทยนี่แหละจะเข้าสู่ระยะสาม
อย่างที่บอกว่าระยะสองมันตอนนี้เราอยู่ในระยะสองกันอยู่
ถ้าเกิดขึ้นสู่ระยะสามเนี่ยนะฮะหรือเฟสสาม
คือก็ต้องควบคุมประชากรที่จะออกมาเดินออกมาทำงานหรือออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้
มันก็จะมีการควบคุมกันมากขึ้นถึงขนาดมีข่าวลือฮะ
ลือสนั่นเลยว่าไทยเนี่ยเข้าเฟสสามแล้วหลังพบแม่บ้านติดโควิด สิบ
ในประเทศที่แท้เป็นข่าวเก่าฮะแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนก
วันนี้มันมีข่าวเยอะเหลือเกินเช่นมีคนไปเจอผู้เสียชีวิต
ที่แบบว่าเป็นในในห้องนอนที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคุณหนุ่ม
บอกเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น เพิ่งกลับญี่ปุ่นแล้วเสียชีวิต
ตอนก็ยังไม่มีคำตอบออกมาว่าสรุปเขาตายเพราะอะไร เขาไม่เขาไม่ได้เป็น

อย่างเมื่อวานนี้คนขายผักคนส่งผักที่ขับรถผลไม้
สรุปก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะเขาสรุปว่าเป็นหัวใจวาย
หรือวันชาวชาวจีนที่มีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่มีคนคนแชร์กันมากที่สุด
ที่ไปรับตัวหน้าเซเว่นเลยอะนั่นเกิดขึ้นที่ไหน
ที่คนเขาแชร์กันเยอะที่วันนี้คนเขาแชร์กันเยอะพอสมควร
อันนี้ก็ยังรอดูอยู่ว่าสรุปแล้วคลิปนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่ขออนุญาตเปิดนิดนึงแล้วกัน นะฮะ
คลิปนี้อย่างเขาบอกเนี่ยคลิปนี้เป็นวันเป็นคลิปที่คนแชร์กันเยอะที่สุดวันนี้

นี่ อะกล้องไหนเอ่ย
นี่เนี่ยคลิปนี้บางคนก็เอาโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ไปหาดูคลิปเอาเองนะฮะอันนี้ นี่
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่วันนี้คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ก็ยังไม่ได้คำตอบว่าสรุปแล้วเขาเป็นอะไรนะฮะ
อย่างที่ตอนนี้แต่ขนาดเดียวกันมันก็มีข่าวลือสนั่นจริงว่า
ไทยเรากำลังจะเข้าสู่เฟสสามแล้วล่ะ
กรณีมีการส่งต่อข้อความในโซเชียลมีเดีย
เนื้อหาระบุว่าผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปีอาชีพแม่บ้าน
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินเนี่ยนะฮะ
ด้วยอาการปอดอักเสบมีไข้แล้วก็ไอ

ก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเปาโลพหนโยธินฮะ
โรงพยาบาลฉันด้วยนะฮะโรงพยาบาลประจำด้วย
ก่อนจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
ซึ่งผู้ป่วยไม่มีประวัติสัมผัสหรือผู้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
หรือเดินทางไปประเทศที่มีความเสี่ยง
ทำให้ประเทศกำลังเข้าสู่การระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ระยะที่สาม
อันนี้คือข่าวที่ส่งต่อกันนะฮะคือติดต่อกันเองภายในประเทศ
อันนี้คือระยะสามคือคนไทยกับคนไทยเนี่ยแหละติดต่อกันเองแล้ว
อย่างระยะสองนี่คือเราไปติดต่อมาจากข้างนอก
แต่อันนี้ในบ้านของเรากันเองเนี่ยเราติดกันเองแล้ว
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าสู่ระยะที่สาม
ติดต่อกันเองภายในประเทศหากประเทศเข้าสู่ระยะสามแล้ว
การคัดกรองผู้ป่วยจากการสัมผัสผู้ป่วย

เพราะทุกรายที่มีอาการป่วยจะต้องเป็นผู้ต้องสงสัยทันที

อันนี้คือข่าวที่เกิดขึ้นตลอดช่วง
ซึ่งระยะสามคิดว่ายังไงประเทศไทยก็ต้องเข้าถึงอยู่แล้ว
เร็วเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ก็คงต้องเข้าแหละฮะดูท่าทางดูทรงแล้ว
ดีไม่ดีไม่พ้นเดือนนี้ที่เราอาจจะต้องประกาศว่าเป็นระยะสามแล้วจริงนะครับ
เขาบอกว่าการสืบสวนโรคภายในโรงพยาบาลเนี่ย
โดยกรรมการควบคุมโรคพบว่าเจ้าหน้าที่

มีส่วนเกี่ยวข้องกับแม่บ้านผู้ป่วยคนดังกล่า

แล้วก็มีคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงประมาณสิบสามคน
ซึ่งทั้งหมดต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้าน
แล้วก็บางส่วนเนี่ยให้พักอยู่ที่แยกโรคนั้นนะครับ
ก็มีการสอบถามไปยังที่โรงพยาบาลเลิศสิน
เพราะอยู่ในกรุงเทพเนาะคุณมานะ
ทราบข้อมูลว่าเป็นข่าวเก่า
ข่าวเก่าที่ถูกนำมาส่งต่อในไลน์

ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยมีเครื่องมือครบคัน
หากมีเคสโควิดสิบเก้าจริง
จะมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ชี้ว่าโรงพยาบาลมีเครื่องมือและบุคลากร
พร้อมกับพร้อมรับกับสถานการณ์นี้
หากมีการส่งต่อมาก็พร้อมอยู่แล้ว

ยังไม่จำเป็นหรือยังไม่เข้าสู่ระยะที่สาม
เนื่องจากยังไม่มีการระบาดภายในประเทศ

ถ้าสมมุติมีคนไทยติดต่อคนไทยด้วยกันเอง
นั่นคือระยะสามเต็มตัวแล้วล่ะนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการเอาคำทำนายของ
จริงแล้วหมอช้างก็เคยมาพูดในรายการรายการนี้
ที่เราทำเทปปีใหม่กันจำได้ไหม มันจะมีโรคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเขาก็ไปมองกันที่นอสตราดามุสเมืองไทยคือคุณโสรจะนวลอยู่เป็นนอสตราดามุสเมืองไทยที่เขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะ เขาทำนายความเป็นไปของ
ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเนื้อหาหลักใหญ่ใจความ
จริงเขาบอกว่าความวุ่นวายปั่นป่วนทางด้านการเมือง
เกิดความแตกแยกเศรษฐกิจย่ำแย่ ประชาชนจะประสบ
กับภาวะเงินฝืดกำลังซื้อจะลดลงสินค้าขึ้นราคา
เกิดภาวะขาดเครื่องอุปโภคบริโภคมันก็เกิดจริงนะ
ตอนนี้สินค้าทุกประเภทขึ้นราคาเขาเน้นตรงนั้นว่า
เอาละยังไงดาวเสาที่มันย้ายเมื่อวันที่สองมีนาคมเนี่ย
มันจะเกิดสิ่งหนึ่งโรคระบาดครั้งใหญ่ โรคระบาด
ครั้งใหญ่เขาบอกครั้งนี้เลยนะครับทำให้สูญเสียชีวิตมนุษ
ในขณะที่นายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติคุณพินโยพงษ์เจริญ
เขาเคยทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามดวงดาวว่า
จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง
เราก็จะเห็นการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน
อาจจะไปถึงการแก้รัฐธรรมนูลการเงินการคลังเศรษฐกิจนะครับ
ตำราเรียกว่าราหูค้นทรัพย์เขาว่าอย่างนั้น
หมายถึงมีการนำงบประมาณประเทศเนี่ยเอามาใช้ จำนวนมาก
จนเกิดปัญหาแล้วก็มีการกู้ยืมเงินด้วยเขาว่าอย่างนั้น
ทางด้านคุณวารินหวนวารินหวนวารินนี่เราจะรู้ว่า
เหมือนเป็นโหนที่ หลายคนเนี่ยไปกันเยอะเหมือนกันนะครับ
คุณโหนวาลินบัววิรัตเลิศเนี่ยโหนคนดังแห่งภาคเหนือ
ถ้าสมมุติเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าโหนคอสชเนาะ
ถ้าสมมุติคุณคิดไม่ออกมาเขาจะเรียกโหนคอสชกันนะฮะ
เป็นเจ้าสำนักสุขิโตที่เชียงใหม่เนี่ยนะเขาทำนายว่า
จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองกระทบกระทั่งกัน
นี่ก็เราก็พยายามสรุปสั้นมาแต่คุณสรจัดนวลอยู่

หมอช้างเคยพูดอยู่แล้วว่ามันจะเกิดโรคระบาด

ทีนี้ไปเรื่องของนี่นิดนึงนะฮะ
กรณีที่ทางนางสาวพินยุดาแจ่มจันสีนะฮะ
อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำกรุงโซล
ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาส่งโทรสารด่วนเข้ามา
เขาบอกว่าไปพบแรงงานไทยนะฮะในเกาหลีเนี่ย
ถูกระบุมานะครับว่าเป็นโรคติดเชื้อโควิด
สิบเก้า นะฮะก็เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับพักอาศัยอยู่ที่เขตคิมชอน
นะฮะอยู่ในจังหวัดขยองซังเหนือ
พื้นที่เนี่ยติดอยู่กับเมืองแทกูนะฮะ
ซึ่งเป็นแหล่งระบาดเลยของทางเกาหลีใต้เขานะครับ
โดยฝ่ายแรงงานได้มีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
หญิงไทยรายดังกล่าวนั้นไม่มีวีซ่าทำงานนะครับ

ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงงานซักผ้า
ในเขตคิมซอน จังหวัดขยองซันเหนือนะฮะ
มีอาการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หก
และเข้ารักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนที่จะได้รับการแจ้งผลนะครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเวลาต่อมาครับ
โดยหญิงรายดังกล่าวนั้นพักอาศัยอยู่ที่บ้านพัก
ภายในโรงซักผ้ากับสามีคือไปกับสามีคนไทยนี่แหละ
คือเป็นผีน้อยไปด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการรักษาโควิด สิบเก้า นั้น
ผู้ป่วยชาวต่างชาติเนี่ยที่เข้าไปแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายตามนโยบายของรัฐบาลเกาหลีใต้ด้วย
ผิดกฎหมายไง แล้วไงล่ะ อืม

คือตอนนี้ก็คือเป็นละนะคือผีน้อยเนี่ยเป็นละคนหนึ่งผู้หญิงนะฮะที่อยู่ที่นู่น

เมื่อวานนี้คือไปกินหมูกระทงหมูกระทะอะไรอย่างนี้

ณวันนี้อย่างน้อยขอความร่วมมือก่อน

เพราะว่า โรคพวกนี้มันไม่ได้แสดงอาการทันทีอยู่แล้วฮะ

กว่าวันหนึ่งร่างกายของคุณจะอ่อนแอแพ้มันไปเอง

บางคนเขาบอกว่าสิบสี่วันบางทียังไม่ออกอาการเลย

มันสามารถฟักตัวเนี่ยได้กี่วัน

แต่เบื้องต้นสิบสี่วัน
วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเขาก็ออกมาพูดบางส่วนแล้วว่า

หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องกักตัวในค่ายทหารในแต่ละพื้นที่แล้ว
อย่างที่บอกว่าวันนี้ขออนุญาตเรียกผีน้อยนี่แหละ
ผีน้อยเนี่ยกลับบ้านทั้งหมดสามสิบสามจังหวัดน่ะ
แล้วคนที่ไม่ได้เล่นโซเชียลอีกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเป็นความรับผิดชอบซึ่งซึ่ง

มันจะ ก็อยากให้ทำเนาะ มันก็ต้องทำอะ

ประกาศปิดนะฮะรู้สึกจะสิบกว่าวันเลยนะ
ใช่ ประกาศ มาเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ฮะ คุณพระดำ
เขาประกาศปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อย่างที่เนื่องเนื่องจากเหตุการณ์ที่มีลูกค้าเนี่ย
เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง

การพูดให้คุณกักตัวสิบสี่วันคุณไม่กักตัวกันเนี่ยนะครับ

ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ห้ามีนาคมเป็นเวลาหนึ่งวัน

มันก็จะยังอยู่ถึงเก้าถึงสิบวันอยู่แล้วนะฮะ
ปรากฏว่าเขาก็จะเอาคนไปเข้าไปทำความสะอาดทุกอย่างนะฮะ
โดยทีมงานมืออาชีพหลังจากห้างสรรพสินค้าปิดนะครับ
แล้วให้พนักงานที่บริการลูกค้ากลุ่มดังกล่าว

หมายถึงนี่คุณทำเขาเดือดร้อนถึงขนาดว่า
คนที่เขาหาเช้ากินค่ำเป็นเด็กส่งเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างนี้
ก็นี่ไงนี่คือประเด็นที่เขาพูดถึงว่า
กลับเข้ามาแล้วเนี่ยจะมั่นใจได้ยังไงว่า
คุณไปกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วคุณจะอยู่บ้านจริง

ขออภัยในความไม่สะดวกแต่เนี่ยคือเราก็ให้ยกตัวอย่างเช่น
วันนี้ร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะที่เชียงราย

แม้กระทั่งร้านหมาล่า ร้านหมาล่าที่เชียงใหม่

ในขณะที่เราจะเห็นการตอบโต้
ของคนที่มาใช้บริการที่ว่าอ้าว

แล้วอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ อย่าว่าแต่ร้านอาหารเลยล่าสุดนะฮะนี่มีข่าวออก

เพิ่งเดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้นะฮะกลับมาจากประเทศเกาหลีก่อนตะเวนออกไปใช้ชีวิต
กินเที่ยวในห้างไหว้พระตามปกติในสถานที่ต่างของจังหวัดนครปฐมนะครับ
ทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยหญิงคนดังกล่าวนั้นโพสต์ภาพขณะอยู่ที่เกาหลี
แล้วก็โพสต์อีกว่ากลับถึงไทยแล้วในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพไปห้างดังในจังหวัดนครปฐมและรับประทานไข่ปิ้ง ล่าสุดนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเขาก็ลงพื้นที่กันไปที่วัดกลางบางพระนะครับที่นครปฐมเนี่ย
ก็ปรากฏว่า ไปเจอพระครูศรีสุตากรเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ
ก็ทราบข่าวนะครับก็จัดเตรียมทำความสะอาดแล้วนะฮะ
โดยรอบวัดนี่ก็คือมีการพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันตามจุดต่างของวัด
แล้วก็จัดเตรียมแอลกอฮอลล้างมือนะฮะ
เพื่อให้ผู้ที่เดินทางเนี่ยไปกราบไหว้เนี่ยได้ล้างมือตามจุดต่าง

ขอจะบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตเน้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
สำหรับผีน้อยที่เข้ามาในประเทศไทยเยอะที่สุดเนี่ย
อันดับหนึ่งยังเป็นนครราชศรีมาอันดับสองยังเป็นจังหวัดเชียงราย
อันดับสามเป็นจังหวัดขอนแก่นฮะอันดับสี่เป็นพยาวอันดับห้าเป็นเชียงใหม่
อันดับหกหนองคายอันดับเจ็ดนครสวรรค์อันดับแปดอุดรธานีและอันดับเก้าชลบุรีฮะ
นี่คือที่ผีน้อยกลับมาเยอะที่สุดเพราะฉะนั้น ดูแลตัวเองเพราะไม่รู้จะทำไงละ
ก็หมั่นล้างมือ เท่านั้นเอง
อันนี้ที่เรารู้นะแต่เราก็ยังไม่รู้แล้วฉันก็หมายจะต้องมีอะไรที่เราไม่รู้คืออันนี้ที่เรารู้
อย่างที่มดดำบอกอันนี้ที่เรารู้แต่ที่เราไม่รู้อะ มันต้องมี
ที่กลับมาแล้วก็แบบไม่ได้ซื่อสัตว์กับตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยพอบางคนก็จะบอกว่าทำไมต้องเอาคำว่ารับผิดชอบต่อสังคมไป
เหมือนแบบไปว่าเขาก็มันเรื่องจริงคือมันก็ต้องห่วงคนคนในประเทศด้วยหรือเปล่า
คือคนที่กลับมาคุณก็ควรจะต้อง ดูแลสังคมด้วย
เพราะว่าคือคุณไปเนี่ยที่ไปเนี่ยคือก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม

แค่นั้นสิบสี่วันเนาะก็มันก็ ก็ต้องทำอะไม่ทำแล้วแบบว่าเมื่อคืนนี้นอกจากร้านอาหารหมามีหมาล่ามีหมูกระทะ
เห็นบอกไปเที่ยวผับบาร์ ไปเต้นระบำ ไปเต้น ผับก็มี มีเหมือนกันเออทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่ว่าไม่มีคนไม่ทำนะก็มีคนทำแต่ก็ไม่รู้ว่าส่วนน้อยหรือส่วน
ส่วนน้อยอาจจะไม่ปฏิบัติธรรมแต่เราก็ไม่รู้อย่างที่บอกไงว่าอันนี้คือที่เรารู้
เพราะอย่างที่คนรู้จักเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยเขาก็ทำกันนะเนี่ย
อย่าว่าแต่ผีน้อยเลยดาราบางคนไปกูก็เห็นเดินไปก็ไม่ได้อะไรอะ

บางทีก็แบบ พูดไม่ออกอะไม่รู้พูด แล้วเราพูดแล้วนะ
อย่างบางคนนะยังอยู่เลยนะพอยังอยู่เราก็บอกว่าอย่าลืมนะกลับมาเลยต้องกัก
อ้าวไม่มีนะไม่เห็นจำเป็นต้องกักเลยอ้าวฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว

ก็ไม่รู้ มัน มันน้อย คนนะน้อยคนนะ ที่เขาจะทำตะกะ นรก ไงอย่างเงี้ย เออ
คือคิดแบบนี้มันไม่ถูกเรื่องหรอกมันต้องห่วงสังคมด้วยไง
คือแล้วยิ่งเป็นแบบดาราเป็นคนในวงการมันเป็นคนของสาธารณะ
เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณก็ต้องทำเป็นแบบอย่างด้วยแล้วก็นึกถึงสาธารณชนเป็นเป็นที่ตั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย

เราไปเตรียม ตัวพายุ ฤดูร้อน มาเรื่องของ อากาศกันบ้างดีกว่าเพราะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
มาถล่มไทยตอนบนอีกด้วยนะคะซึ่งก็จะมีทั้งลูกเห็บตกแล้วก็ลมแรง
วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะคะ
บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
เนื่องจากความร้อนเนี่ยปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป
ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนก็เลยทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนน้อยนะคะ อืม
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยที่อยู่ตอนบนเนี่ยก็ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น
โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่
ษตรกรควรที่จะเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อ
ผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะคะอ้าวก็จะเริ่มกันแล้วนะ
มันทำไมประดังกันมาหมดซะทุกเรื่องราวทีเดียว อืม

รับมือไปก็ต้องทำใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้อง
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้เขาออกกฎเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ถ้าสมมุติผีน้อยคุณไม่กักตัววันนี้คุณมีความผิดแล้วนะฮะ
ไม่ใช่แค่ภาระสังคมแล้ว
แต่โอเคล่ะกฎหมายอาจจะไม่ได้รุนแรงมากก็คือปรับสองหมื่นบาทนะฮะ

ร้านที่เขาไป แต่โอเค ไม่แต่เขาพ่นแต่ถ้าสมมติมันโดนแอลกอฮอล์ทำความสะอาดแล้วมันมันไปหมดแล้ว ผมไม่กล้าสิ กล้าไป
อย่างนี้เขาไปกินไปกินกันเนี่ยร้านมีสิทธิ์ฟ้องนะฮะ
คือกฎหมายออกมาแล้วว่าเขาฟ้องได้นะ
แต่คุณพระดำเมื่อกี้ที่บอกว่าคนไทยยังไม่มีติดคนไทย
จริงมีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะมีคนไทยติดคนไทยกันเองนะ
ก็คือปู่ย่าที่กลับมาจากญี่ปุ่นไง

ไม่ไงประกาศไปแล้วที่หลานแปดขวบที่ติดไง

มีก็คือปู่ย่าที่ไปเที่ยวใช่ไหม
แล้วก็แบบกลับมาแล้วก็คือปกปิดว่าตัวเองไม่ได้ไปอะ
แต่เขาก็ถือว่าไปท่องเที่ยวกลับเข้ามาแล้วติดกันเอง
กลับเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่ามาติดกับหลาน

แต่ถ้าสมมุติเอาเชื้อมาจากเมืองไทยด้วยกันเอง
อย่างพวกเราเนี่ยที่ไม่ได้ไปไหนกันเลยเนี่ย
แล้วฉันมาติดกับเธอหรือหนุ่มกัญชัยเอามาติดฉันอย่างนี้

ก็คือถ้าสมมุติคนไทยแพร่เชื้อด้วยกันเอง
ที่ไม่ได้ไปเอาเชื้อมาจากข้างนอกบ้าน
มัน เข้าเฟสสาม เข้าเฟสสาม

หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่านุ่มไปเมืองนอกมา

แต่ดิฉันเนี่ยดันกลับเอาไปติด

นับที่คนที่มาจากต่างประเทศคือ

กระจายกันเองกระจายตัวกันเอง เออ

แต่ก็ดูจากวันละหนึ่งคน

มันยังไม่ถึงเข้าขั้นว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติคนไทยไปเดิน
สมมุติไปเดินห้างแล้วแพร่กันเอง

น่ากลัวมาก ถ้ามันแพร่กันเองปุ๊บเนี่ย
นั่นแหละคือระยะสามเฟสสามที่มันจะต้องประกาศ

เขาว่ากันว่าถ้าเราเอาไม่อยู่กันนะนะ
อืมนะอะอีกหนึ่งเรื่อง

ชาวเน็ตอึ้งเมนูระหว่างรอ
ฟรีแถมยังไม่เอารถซ่อมเนี่ยนะฮะ
คือก็เป็นกรณีที่โลกโซเชียลฮือฮานะครับ
หลังจากที่เพจเบ้นนะฮะตลิ่งชันเนี่ย
เขาได้มีการโพสต์ชี้แจงถึงลูกค้ารายหนึ่ง
ที่กล่าวต่อว่าบริการพร้อมกับชี้แจงว่า

ซึ่งลูกค้าเอารถมาเช็คอาการ
แล้วก็ศูนย์นั้นได้นำเสนอแนวทางซ่อม
แต่ลูกค้าเนี่ยไม่อนุมัติ
พร้อมกันนั้นทางศูนย์ได้บริการอาหารเครื่องดื่ม

ซาระเป๋าสิบเก้าลูก เขาหิวอะไรอะ
มันฝรั่งยี่สิบสี่กระป๋อง

หมายความว่ากินยัง น้ำอัดลมสามสิบเก้ากระป๋อง

และลูกค้าดังกล่าวยังไม่ได้ซื้อรถจากทางบริษัทก็ตาม

แต่พบว่าได้มีการนำไปเขียนวิจารณ์
บริษัทนั้นได้รับความเสียหาย
โดยระบุว่ากรณีลูกค้ากล่าวพาดพิงการบริการ

ขอยืนยันในการให้บริการลูกค้าทุกท่านอย่างเต็มความสามารถแล้ว
โดยเป็นไปตามมาตรฐานมาตรการบริหาร
แล้วก็ถูกต้องตามหลักกฎหมายของราชอาณาจักรไทย
ทั้งนี้เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับกรุณา

ก่อให้เกิดความเสียหายต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ สี่คนกินอะไรขนาด เนี่ยเขาเขาแถลงมาเนี่ย
พุงไม่แตกเหรอ ฮะ อ้าวข่าวที่ไทยรัฐติดตามมายาวนาน

วันนี้เขาบอกได้ใช้เงินหวยละสามสิบล้านแล้วนะฮะ

ครูปีชาถือสิ้นสุดคดี

สรุปได้ใช้เงินสักทีหนึ่งสะ

ลอตเตอรี่สามปีสามสิบล้าน
หรือครูปีชากลายเป็นดารา

ออกรายการโอ้โหขอคิวยิ่งกว่า
นึกออกไหมกลายเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ไปเลยอะ
วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ทนายสิทธานะฮะเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเนี่ย
ทนายความส่วนตัวพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูล
แล้วก็นางราวัลภรรยาเนี่ยแล้วก็ทีมทนายความเนี่ย
เดินทางมาถึงศาลเพื่อฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์

เรื่องละเมิดเรียกคืนทรัพย์ที่บันลังสิบนะฮะ

ครูปีชาก็ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาแต่อย่างใด
ทนายสิทธาเปิดเผย

ไม่เกี่ยวกัน ทนายคนไหนที่โดนด่าเยอะกว่า

เขาก็เป็นทนายก็ดังด้วยไงไปเซเลบรับงานอีกหลายงานแม่
ทนายสิทธาเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่สารอ่านคำพิพากษาว่า
วันนี้สารอุทธรภาคเจ็ดเนี่ยได้มีคำพิพากษา
ประเด็นที่ครูปีชาเป็นโจทย์ก่อนนะครับ
อุทธรณ์ในสองเรื่องคือเรื่องแรกเนี่ย
คำสั่งที่สารชั้นต้นได้มีคำสั่งยกเลิก
คำสั่งอายัดเงินคือยังเบิกเงินออกมาใช้ไม่ได้เนี่ย
ซึ่งลุงจรูนเนี่ยซึ่งสารได้ตัดสินประเด็นนี้ว่า

ฉะนั้นคำสั่งของสารชั้นต้นเป็นที่สุดแล้ว
หมายถึงเอาเงินออกมาใช้ได้แล้วอายัดเขาไม่ได้แล้ว
สารอุทธรณ์จึงไม่รับวินิจฉัย

สารไม่มันฟักตัวนานนะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้ว

สารอุทธรณ์จึงไม่รับวินิจฉัยในประเด็นนี้

กระบวนพิจารณาเป็นกระบวนการที่ผิดระเบียบ
โดยให้เหตุผลว่าคดีนี้ได้จำหน่ายคดีไปแล้ว

คดีนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจำหน่ายคดีไปแล้ว
แต่เป็นเพียงแค่จำหน่ายคดีชั่วคราว
และอำนาจการวินิจฉัยเป็นอำนาจของสารชั้นต้น
อีกเช่นกันก็คือมีคำสั่งยกนะฮะอุทธรณ์ของโจทย์ทั้งสองเรื่อง

เท่ากับว่าลุงจรูนมีสิทธิ์เต็มตัวในการใช้เงินแล้วนะฮะ

และเนื่องจากการที่มีคำสั่งยกเลิก

ซึ่งสารอุทธรณ์ไม่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องนี้นะฮะ
จรูนเขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกตัวเองสบายใจมากขึ้น

ตนน่าจะอ่านใจของสารถูกเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าอะไรถูก

แต่คงไม่ขอออกความเห็นถึงอีกฝ่าย

ทั้งนี้หลังฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์
ก็คงจะไปปรึกษาทนายอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
อย่างไรก็ตามเนี่ยได้มีการฟ้องครูปีชาแล้วก็นายวรยุทธ์นะฮะ
บุญวงศัยทนายความส่วนตัวของครูปีชาเนี่ยไปแล้ว
ในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จโอ้โหไม่จบเนาะฟ้องกลับแล้วนี่ไง ไม่จบ ลงปีชา
ไม่จบไม่จบก็ตอนนี้ปีชาโดนฟ้องแล้ว
ว่าร่วมร่วมกันเออ ฟ้องเท็จแล้ว เขายอมรับไหมว่าเขาแบบว่า
ก็ยังไม่รู้กำลังฟ้องเดี๋ยวกำลังจะฟ้องแล้ว
ฟ้องทั้งครูปีชาทั้งทนายเลยไม่จบสามปีพอแล้วมั้งใช้เงินกันได้แล้วมั้ง
บ้าบอ เพื่ออะไรกัน เนอะมันไม่จบไปนะ
เพื่ออะไรอะ ทำไม เนี่ย ความจริงก็คือความจริง
นี่เห็นไหมล่ะ ความจริงก็คือความจริง
ฟ้องเขาตั้งแต่หัวยังไม่เถิกจนกระทั่งเถิก

ล้าน แปดแสนเก้าหมื่นไปตั้งนาน สรุป

พี่หนุ่มต้องนำพิชาต่อสังคมอีกนึงนะเป็นการนำเรื่องพิชาต่อสังคมอีกนึงนะ

ปรากฏว่าในข้อหาสร้างหลักฐานเท็จสร้างความ
ความเท็จอะไรอย่างนี้ เลขอะไรนะคะพี่หนุ่มที่เขามีปัญหากัน

ฮะฮะคือผมเป็นคนเปิดเรื่องนี้เลย
พี่หนุ่มต้องรับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงนะ
เป็นการนำเรื่องพิชาต่อสังคมอีกนึงนะเป็นการนำเรื่องพิชาต่อสังคมอีกนึงนะ

แล้วเขาไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอ?

แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาก็เป็นฝ่ายถูกกับครูปีชา
ต่างคนก็ต่างยืนยันไง ไม่ อืม

แต่ยังไงถึงยังไงครูก็ยังมีผมอยู่ข้างเสมอ
ฉันอยากจะรู้อย่างเดียวอย่างนี้อย่างนี้

ลุงจรูนยังมีเงิน สามสิบ ล้านจ่ายทนายตั้ม

เพื่อที่จะแบบหวังว่าจะได้เงินสามสิบล้านนั้นใช่ไหม

ตายแล้วมันก็ต้องรู้สิว่าของใครเป็นของใคร

แต่จริงเนี่ยเมืองไทยเนี่ยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
เขาจะทำแฮมเบเกอร์ที่ทำจากเนื้อนะ
ก็เรากินแฮมเบอร์เกอร์จากเนื้อใช่ป่ะตอนนี้ไม่แล้วไม่เป็นเนื้อแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเทียม
ซึ่งก็เป็นบริษัทวิจัยอาหารโดยจะใช้พืชเป็นวัตถุดิบ
แล้วก็เตรียมเปิดตัวเมนูใหม่นะฮะ
คือเนื้อเนี่ยเนื้อลูกชิ้นเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ
ที่มีส่วนประกอบหลักคือเนื้อเทียม
ทำมาจากพืชในเทศกาลอาหาร
แล้วก็วายที่จัดขึ้นในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ
ซึ่งถือว่าเป็นเมนูทางเลือกสำหรับชาววีแกน
ก็คือทานมังสวิรัติหรือไม่ทานเนื้อสัตว์นั่นแหละ

ที่จะสร้างสรรค์เมนูอาหารที่ผลิตจากวัตถุดิบจากพืช

แล้วก็ได้เสิร์ฟเมนูเป็นเบอร์เกอร์ทำมาจากเนื้อเทียม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความพยายามของบริษัทที่จะลดการ
ใช้เนื้อสัตว์ในการปรุงอาหารค่ะ
ก็จะมีการเกาะกระแสรักโลกเนี่ยนะคะ
โดยการที่จะมีร้านอาหารจานด่วนนะฮะ
เขาก็จะเตรียมนะคะในการจับ มือบริษัทวิจัยอาหารที่ผลิตจากพืช
ซึ่งจะเอาใจผู้บริโภคในการที่มีหัวใจรักโลก
ขอบอกไหมคุณรู้ไหมว่าเขาใช้เนื้อเทียมด้วยด้วยด้วยมังสวิรัติเนี่ยด้วยพืชอะไร
จริงแล้วเนี่ยดิฉันทานมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะเขาจะมีขายอยู่ที่
นี่ก็มีเป็นสเต็ก
แล้วก็ทานอันนี้มาประมาณห้าปีแล้วนะ
แล้วเชื่อไหมว่าเขาสามารถที่จะนำมาทำเป็นแบบว่า
เป็นแบบว่าก้อนเนื้อเนี่ยเหมือนแฮมเบเกอร์
เวลาจะนำมาใช้เนี่ยเขาจะเอาไปจี่กับกระทะนิดนึง
ก็คือหมายถึงว่าไปแพนไฟล์นิด

มิตรมีแบบว่าพวกขาแกะ ร้านที่คุณไปซื้อเหรอ?

ไม่ใช่มีอีกอันนึงมันเป็นแบบร้านเจอย่างเดียว

ไหนร้าน ที่โชคชัยร้านอะไร

ที่คุณโทรไปสั่งรัดน่งรัดหน้าสั่งอะไรของคุณอะ
ชื่อร้านอะไรวะ อันนี้เป็นเจเหรอ ที่คุณแม่ชอบสั่งไปเลี้ยงพระ

อะไรที่เป็นร้านอาหารจีนแนวจีน เก่า เออที่คน

นึกไม่ออกแล้วเปลี่ยนพระอ่านข่าว เออ เจ๊งอเหรอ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

คือไม่หมายถึงว่าอันนี้ที่ใช้บล็อกโคลี่ทำดี

อเล็กราชวงศ์ เออ
เพิ่งรู้ตัวนะฮะลืมลูกไว้ที่บ้าน
ขณะขับรถพาไปส่งที่โรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับ
คือกลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะฮะ
แล้วก็มีคนมาชมมากกว่าสี่ล้านวิว
เขาโพสต์คลิปของคุณแม่ชาวสหรัฐอเมริกานะครับ
พร้อมข้อความว่าเธอขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน

บอกฉันเนี่ยแทบจะหยุดหัวเราะไม่ได้เลย

เนี่ยนะครับโดยคลิปดังกล่าวนั้นถูกถ่ายโดยคุณแม่ขี้ลืมนะครับ
ที่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไปทั่วรถที่ว่างเปล่า
หัวเราะหนักมากครับเพราะขณะกำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนในตอนเช้า
แต่พอขับไปได้สักพักหนึ่งก็สงสัยว่าทำไมภายในรถมันเงียบเหลือเกิน
เมื่อหันไปดูปรากฏว่าตัวเองลืมลูกนะฮะ
คือลูกเนี่ยสองคนไม่ได้เอามาด้วยทั้งสองคนเลยเอาไว้ที่บ้าน
หลังจากคุณแม่รู้ตัวนะครับก็รีบขับรถไปรับลูกชายที่บ้าน
ทั้งสองฝ่ายต่างขำใส่กันโดยลูกชายคนหนึ่งถือมือถือขึ้นมาถ่ายผู้เป็นแม่ไว้ด้วย
ขณะลูกชายอีกคนนึงร้องว้าวออกมา
นี่
นางลืมได้และอีลูกก็คงง่อยอยู่บ้านไปคนเดียว
เนี่ยดูสิลูกก็ยืน
แต่ลูกแต่ลูกเขาเยอะมากเลยนะ
ไม่แต่คือลูกก็นั่งข้างถูกป่ะทำไมถึงลืมได้ไงวะ

เอาพักสักครู่ช่วงหน้า ผู้กำกับ หลายร้อยล้าน เพื่อนสนิทมดดำพจน์อานนท์ ออกมาขยับแล้ว

ของลูกแม่แก้วเขาชอบถ่ายรูปลูกเขาเนาะแล้วก็ลงณเดชน์กับ
ยาย่าเนี่ยนะฮะรายงานความหวานให้แฟนคลับเป็นระยะระยะล่าสุดแม่แก้ว
สบดีแม่ขออวยพรให้ณเดชน์ยายะนางจะอวยพรลูกนางทุกวันทุกวัน
วาจาใจตลอดปลอดภัยทั้งปวงนะฮะแล้วก็ ก็อวยพรไปเรื่อยนั่นแหละนางก็จะ
ว่าไปมอง มองโมเดลบ้านหลายๆคนบอกอ้าวสองคนที่กำลัง ดูบ้าน

หรือเปล่า ปรากฏว่าไอซ์สรันยูเข้ามาเม้นเลยอ๋อไม่ใช่บ้านนะ
เดชยายาเป็นบ้านของคุณหนึ่งนรงวิทย์ เป็นบ้านของคุณ อ๋อ
หนึ่งนรงวิทย์นั่นแหละ อ้าวไปอีกเรื่องนะครับพจน์อานนท์โพสต์ชม
มิคทองระยะ นี่นะฮะก็คือเป็นภาพก้มกราบ นี่นะคือไม่บ่อยนักนะครับ ว่ายังไงฮะ แต่มิคทองระยะล้อหล่อนิสัยดีด้วย
ที่จะเห็นภูมิกับรุ่นใหญ่ใหญ่มากอย่างพจน์อานนท์ จะออกมาชื่นชมดาราหรือพระเอกคนไหนนะฮะชมใคร
และหนึ่งในพระเอกที่โพสต์ชื่นชมล่าสุดคือมิกทองระยาครับคุณผู้ชมครับ
โดยพจน์เนี่ยเขาโพสต์ภาพข่าวของมิกที่ไม่ลืมบุญคุณนะครับก็คือไปก้มกราบคุณยุ้ยจิรนันท์
พร้อมแคปชั่นว่าเห็นข่าวนี้แล้วไม่สงสัยเลยว่าทำไมน้องมิกถึงได้เจริญเจริญยิ่งขึ้น
กลายเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดไปแล้วจำได้ว่ายุ้ยเคยชวนเราไปเป็นกรรมการตอนมิกประกวด
แต่จำไม่ได้ว่าไปหรือเปล่าอะไรวะ แต่เคยไปเป็นกรรมการอยู่ปีหนึ่งคนไม่ลืมบุญคุณคน
ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเด็กไทยยุคนี้ดูเป็นแบบอย่างบ้างก็ดีนะ
ไม่มีใครเจริญถ้าไม่รู้จักบุญคุณผู้มีพระคุณ ขนาดเราไม่สนิทกับมิกอืม
เวลาเจอน้องทีไรทั้งผู้จัดการทั้งมิกวิ่งมาไหว้เราทุกครั้ง นี่ไง
เจริญนะลูกดีใจกับยุ้ยด้วยนะที่เจอเด็กดีๆเข้ามาในชีวิต
มิคทรยามันน่ารักจริงนะนิสัยมันดีจริง
คุณมิกเนี่ยคือคุณยุ้ยเขาเป็นให้โอกาสเขาให้โอกาสใช่ไหม
โอ้แต่ก็ถือว่าตาถึงแล้วคนอะไรมันยิ่งหล่อขึ้นหล่อขึ้น
นะคุณแม่เขาจำให้ทุกคนนะว่าเขาทำงานกับใครอะ

เออพี่ลงทำไมอะ ก็ต้องประชดสิ ไม่ไม่เราสงสัยแบบปลาบปลื้ม แซะ
คนอย่างคุณเพราะก็จิตใจเหมือนคุณนั่นแหละจิตใจดี
เออเข้าใจไหมเขาคงปราบปลื้มเด็กอย่างนี้ความจริงคุณก็น่าจะรู้ว่า

อุ๊ยแรงจัง

อีกข้างหนึ่งยังยังไม่ทำงาน

อีกข้างหนึ่งยังไม่ทำงานนะยังตกอยู่รอแป๊บ

ช่วงนี้คุณแม่พอต้องออกมานิดนึงนะแม่นะ
ทำไมหนังเข้าวันที่สองเมษายนไง

อ้าว ทำไมอวยพรสวย
ไม่ได้อวยพรถามเฉยอวยพรอะไร
เอ้ามาลุ้นนุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องนุ่นของเรานุ่นวรนุษย์นี่แหละค่ะ
ส่วนตัวของเขาด้วยเขาบอกอย่างนี้นะคะว่า
จบ วุ่นรักนักข่าว

ปฏิเสธละครไปเก้าเรื่องแล้ว
ยาแฟนก็ตกใจกันเลยทีเดียว
สุดฤทธิสุดเดชว่าถ้าเขียนมาอย่างนี้จะหมายความว่ายังไง
คือจะหยุดการแสดงเหรอ
เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นมีน้องหรือเปล่านะปฏิเสธไป๙เรื่องแล้วนะ

แต่นางก็อยากพักไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้มั้งใช่ไหม

หลายคนก็เลยลุ้นว่านางจะมีน้องหรือเปล่านี่ไง
เหรอนางอยากมีเหรอเห็นพูดบอกว่า

ธุรกิจนางเยอะมาก

หมวกนางก็ขายธุรกิจนางเยอะจริงนางวันวันหนึ่ง

จบสิ้นแล้ว จบสิ้น
เพลงยามเนอะ เดี๋ยวกลับมา คุณหนุ่มกะลาซะหน่อย อะคุณหนุ่มกะลาฮะ เอาเหรอ ก็เธอไง
ก็เธอไง คุณหนุ่มกะลายิ้มออกนะฮะจบกันสักที สี่สิบแปด คดี สอง ปีนิดๆ
คือแฮปปี้แบบสุดนะครับสำหรับนักร้องเสียงคุณภาพหนุ่มวงกลา
ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายมากกว่า สี่สิบ คดีนะครับถือเป็นมูลค่าหลักสิบล้าน
จากการที่เขาละเมิดลิขสิทธิ์นะครับนำเพลงยามของลาบานูนนั้นไปร้องตามงานต่างๆ
ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ภาพหน้าศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นบอกว่าจบสิ้นกันสักทีว่า
มาฟังสารอุทธรณ์ตัดสินคดีถ่ายภาพหน้าศาลอีกสักครั้ง
หลังต่อสู้มา สอง ปีนิดๆคดีละเมิดลิขสิทธิ์ สี่สิบแปด คดี
เรียกได้ว่าเป็นการจบคดีที่ถูกฟ้องมายาวนานกว่าสองปี
ซึ่งมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีไปจำนวนมากทีเดียว
จริงตอนนั้นตำรวจไปถึงเวทีเลยเนาะ ใช่ไหมที่ตำรวจไปเอาลงจากเวทีเวทีเลยอะ ใช่ไหมล่ะ สงสารนาง ไปดูน้องเจ้าขุนกันบ้างนะคะ
น้องเจ้าขุนนี่ก็คือลูกของเจเจตลินแล้วก็ปิ่นเกตมณีนะฮะตอนนี้อายุสิบหกเข้าไปแล้ว
อยากให้ดูรูปนี้มากเลยทีเดียว
เจเดีย หน้ายาวๆอะ นะเออทั้งตระกูลนั้นแต่ พี่เจเลยอะ นะ

ทีเดียวแต่คุณจะเห็นนะมีบริเวณตรงช่วงหน้าอกแถวแถวกระดูกไหปลาร้า
ตอนนี้ก็ยังใส่เสื้ออยู่ไหมมีถอดเสื้อไหมนี่ไปดู
เขาจะมีรอยสักนะที่เป็นตัวเลขโรมันเห็นไหมคะเขียนไว้ว่าสิบเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าเนี่ย
มีแฟนกดไลค์เพียบกันเลยทีเดียว นะเข้าไปทักทายกันได้
อ้าวก่อนออกวันนี้นะฮะเปิดคลิปเปิดตัวลิซ่าในฐานะ mentor สิบสอง นะครับ
ไปดูคลิปกันดีกว่าถ้างั้นเราส่งท้ายด้วยคลิปนี้ดีกว่าดูสิ
มันเว็บหวยป่อใช่ไหมฮะอันนี้ ของรายการที่มีการปล่อย teaser ท่า เต้นของลิซ่าเนี่ย อืมนั่น
สั้นแบบสิบสองวินาทีเนี่ยออกมาแนะนำ mentor หลังจากปล่อยออกมาให้ชมกันเนี่ย
ทำเอาชาวบริ้งเนี่ยต่างพากันทวิตข้อความพร้อมติดแฮชแท็ก

นี่แหละคือซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงนะ

สุดจริง โอเค ได้เหรอเอว เอาหนัง
กลับมาเหรอเธอ อ๋อนางกลับมา กลับมาไงอะ

สวัสดีครับ